คะสื่อเมืองนอกจั่วหัวมาเลยว่าพัทยาเนี่ยคือโสโดมโกมราสมัยใหม่
เปรียบเทียบผิดครับ ถ้าถามผมเนี่ยถ้ามิลเลอร์ถามผม ทำไมคะ
ผมจะมีเหตุผลให้ฟังทันทีเลยครับ
เหมือนกับเมืองที่โบราณที่บอก
สตีฟเอามาให้ดูหน่อยซิว่ากระดาน
ที่เมืองอื่นมีจะต้องมีครบด้วยองค์ประกอบดังนี้ครับ อะไร บ้าง
เมืองคนบาปต้องมีอะไรถึงจะครบถึงจะเรียกว่าเป็นเมืองคนบาป
ประการแรกต้องมีก่อนเลยครับเหล้าหรือสุรานี่เอง
อันนี้แน่นอนครับเมื่อมีเหล้ามีสุรา
ต้องมียา ยาเสพติดนี่แหละครับยาเสพติด
อันที่สามที่จะต้องมีก็คือ
แน่นอนครับที่พูดนี่แหละที่ว่าเนี่ยฮะ
คือคบผู้หญิง
อีกอันหนึ่งที่จะต้องมีและขาดไม่ได้นะครับคือค่ะ
ถึงจะครบองค์ประกอบของซินซิตี้หรือเมืองคนบาป
เหล้ายา ผู้หญิง การพนัน และ

พัทยาไม่ใช่ไม่มีแต่ถ้ามีมันก็หลบหลบซ่อนเล่นแล้วครับ
แต่ถามว่าเมืองที่ครบ แบบนี้ที่ไหนครับอ๋อ
เว กัสใช่ไหมครับเวกัส ครบไหมครับเหล้ามียามีผู้หญิง มีการ พนันมี และเป็นการพนันที่ถูกต้องการพนันที่ครบที่เล่นเวกัส อืมครบ ครบหมด ใช่
ใจเล่นที่เล่นได้พอเล่นได้เงินเยอะแยะเอาก็ไปเล่นกินเหล้ากินยาเอ้า
ครบวงจรบาร์มีที่เวกัสนี่ใหญ่โตโมโหลานเสียด้วยซ้ำ
ค่ะ มาเก๊า เอเชียมีไหมครับ
มาเก้าก็มีครับ นั่นทุกโรงแรมมีคาสิโนอยู่ข้างล่าง
นะครับนั่นคือซินซิตี้ครับอันนี้คือสมบูรณ์แบบครบสี่อย่าง
แต่พัทยานั้ นมีรูปแบบของหาดครับเป็นรูปแบบของหาดซึ่งมีอยู่ทั่วโลกครับ ค่ะ
ฮอนโนลูลูใช่ไหมครับฮาวาย
ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอันนั้นเราใช้คำว่าเมืองท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ?
ใช่ครับเป็นเมืองท่องเที่ยว ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ
ถ้าจะบอกว่าพัทยาเป็นเซ็กซิตี้โอเคอันนี้ผมกล้ายอมรับ
แล้วผมก็จะบอกให้ ท่านนายกก็ดีหรือว่านักท่อง ท้องถิ่นเนี่ยที่เป็นประหลัด
เป็นตำรวจเป็นนายอำเภอต่างเนี่ยก็ต้องยอมรับฮะ
เพราะว่าการเป็นเซ็กซิตี้ไม่ได้ผิดครับเพราะว่าเราไม่ได้บังคับ

ก็นั่นน่ะสิครับอันนี้มันคือปฏิเสธว่าไม่มีไม่จริง
ซึ่งผมบอกว่าเรื่องจริงก็อย่าไปปฏิเสธ
แต่เราจะทำอย่างไรจะชี้แจงให้เห็นอย่างไร
ประเทศเราเป็นประเทศท่องเที่ยวคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อเป็นประเทศท่องเที่ยวแล้วคนที่ให้ทำให้เป็นอย่างนี้
ถามว่าใครครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นที่เรา ต้องพึ่งอืม
กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประเทศเราไม่ใช่ประเทศเกษตร ไม่ใช่ประเทศอุตสาหกรรม

พัทยาเอยภูเก็ตเอยมีรูปแบบการท่องเที่ยวแบบแบบชายหาด
แล้วจะให้ยังไงบอกสิให้นักท่องเที่ยว
มาเที่ยวตอนกลางวันดูหงดูหาดเสร็จตรงเย็นสามทุ่มนอน

เราไปเที่ยวที่อื่นสามทุ่มเราก็ไม่นอนเนาะ